ค่ะตำรวจบอกว่าเหมือนกับคู่นี้สองกลุ่มนี้เขาเคยมีเรื่องทะเลาะกันมาก่อน
บาดหมางกันมาก่อนขู่อาฆาตกันมาก่อน ไปเจอกันในงานพอดี ครับ โอ้
พอกลุ่มผู้เสียหายออกมากลุ่มคนก่อเหตุตามมาแล้วก่อเหตุเลยเนี่ย
แต่มันก็มาไล่ยิงกันแบบนี้นะ ทำเหมือนบ้านเมืองไม่มีขื่อมีแปรนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นบริเวณถนนโพทององครักษ์ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลบางเจ้าฉ่าอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุสพโพทองก็ไปตรวจสอบนะครับ
มีรถกระบะจอดอยู่ข้างทางสภาพถูกยิงเข้าหลายจุดนะฮะ
แล้วก็มีวัยรุ่นชายอายุสิบหกปีถูกยิงกระสุนเข้าที่แก้มไปฝังอยู่ที่ต้นคอหลังใบหูนะครับ
ต้องนำส่งโรงพยาบาลโพทองนะฮะเพราะว่าอาการสาหัสหลังจากนั้นก็ถูกส่งต่อไปที่โรงพยาบาลอ่างทอง
คนขับรถกระบะชื่อนายนัตตพรจุ้ยเสียงเพราะอายุยี่สิบสองนะครับ
เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้เขากับเพื่อนก็ไปเที่ยวงานทิ้งกระจาดในในตัวเมืองอ่างทองนะครับ
หลังจากนั้นพอเสร็จงานก็ขับรถจะกลับบ้านกันมีเพื่อนนั่งอยู่ข้างหลังเจ็ดคนอยู่ท้ายกระบะ
มาถึงจุดเกิดเหตุมีรถยนต์สีบรอนทองไม่ทราบรุ่นไม่ทราบหมายเลขทะเบียนขับตามมา
แล้วก็มีจักรยานยนต์อีกสองคันคือมันมืดอะเที่ยงคืนกว่า
เขาก็ไม่ไม่รู้สีกับหมายเลขทะเบียนก็ขี่มาอีกสองคนอ่าขับมาคันละสองคน
ประกบหน้าแล้วก็ท้ายรถกระบะ จากนั้นคนที่ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์คันหลังนะครับ
ใช้ปืนยิงใส่ด้านหลังรถกระบะนะครับทำให้เพื่อนที่นั่งอยู่ท้ายรถถูกยิงบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคน
แล้วยังเร่งเครื่องรถขึ้นมายิงใส่ด้านหน้ารถกระบะด้วยกระสุนเข้าที่กระจกหน้าสี่นัดนะฮะ
โชคดีมันไม่พุ่งทะลุเข้ามาโดนคนในรถนะครับค่ะแล้วคนร้ายก็พากันขี่จักรยานยนต์
หลบหนีหนีหายไปในความมืด รวมทั้งรถยนต์ที่ขับตามมาด้วยนะครับ
รถยนต์หนึ่งคันนะฮะแล้วก็จักรยานยนต์อีกสองคัน
วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่อ่างทอง

นี่ฮะคนเจ็บนะครับ วัยรุ่นชายอายุสิบหกปีนะครับ
บอกว่าเมื่อคืนเขาก็ไปเที่ยวกับเพื่อนนะฮะทั้งเพื่อนแล้วก็เพื่อนรุ่นพี่
ไปถึงงานก็ไปเจอกลุ่มคู่อริเคยมีเรื่องกันมาก่อนนะครับ
แต่คืนนั้น คนที่เคยมีเรื่องกับกลุ่มนี้เป็นรุ่นน้องในกลุ่มของเขา ไม่ได้มาด้วย
ก็เข้าไปคุยตกลงจับมือกันแล้วว่าเออเราไม่มีอะไรกันนะ
เพราะว่าคนที่กลุ่มคู่อริที่ยิงใส่เขาเนี่ยที่เป็นรุ่นน้องในกลุ่มเขาเนี่ยไม่ได้มา
หลังจากนั้นก็เที่ยวงานนะฮะงานทิ้งกระจาดที่ตัวเมืองอ่างทอง
เสร็จแล้วก็กลับกันนะครับ ขากลับที่เขานั่งอยู่ท้ายรถกระบะนะครับ
มีรถยนต์กับจักรยานยนต์สองคัน ขับประกบมาแล้วยิงใส่นะครับ
กระสุนเนี่ยเข้าที่แก้มของตัวเองเลย ก็เลยบอกให้เพื่อนๆก้มหลบกัน
ตอนนั้นเห็นหน้าคนที่มาก่อเหตุทุกคนชัดเจนนะ
แต่เขาก็บอกว่าคนที่มาไล่ยิงใส่เขา เขาไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักมาก่อนนะ
คือเขาเห็นหน้าพวกนี้ชัดเจนซึ่งเขาไม่รู้จักนะครับ
และลักษณะการประกบไล่ยิงก็คล้ายกับว่าโกรธแค้นมาจะเอากันให้ตายทั้งคันรถ
เพราะว่ามือยิงพยายามจะขับไปที่ข้างหน้ารถแล้วยิงใส่หน้ากระจกรถกระบะด้วย
คือคงกะว่าจะยิงคนขับด้วยแต่โชคดีกระสุนมันไม่ทะลุกระจกเข้าไป
เขาคุยกันเขาจบไปแล้ว เรื่องมันนานมาแล้วครับ
เรื่องมันหลายเรื่องก็จบกันมาแล้ว
ตอนนี้คือพวกคนนี้ผมคือไม่รู้จักใครเลย พวกที่ยิง
ผมเองผมไม่เคยมีหรอกครับคือแบบ มันพวกนั้นเคยแบบเคยทำร้ายเพื่อนผมไง
แต่ผมไม่รู้จักแล้วคือพี่ของเพื่อนผมเขาเลยเดินไปถามเฉยครับ
ถามว่าเออแบบวันนั้นอะไรตบเตะทำไมอะไรอย่างเงี้ยนิ้วเพื่อนผมหัก
นิ้วเพื่อนผมหัก ก็เลยถามเฉยแล้วก็คือแบบคุยกันจบก็ขอไว้อะไรก็คือจบแล้วตรงนั้น
เขายิงขึ้นมาเลยครับถ้าโดนก็คือตายหมดอะผมถ้าโดนก็คือตายหมดอะ
คือผมโดนแล้วผมก็บอกให้มอบเลยผมโดนยิงเลือดเต็มเต็มรถกระบะเต็มเสื้อเพื่อนผมเต็มหมดเลย
ทีนี้ค่ะทางแม่ของนายวาก็เล่าทั้งน้ำตาเลยนะคะคุยกับนักข่าวของเรา
บอกว่าพอหลังรู้ข่าวว่าลูกชายถูกยิงบาดเจ็บสาหัสเนี่ยโอ้โหตกใจมาก
ปกติลูกชายเป็นคนดีไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อน
และที่สำคัญไปทำงานที่จังหวัดพระนครศรียุธยานานหลายปีแล้วด้วย
แต่ช่วงเกิดเหตุกลับมาเที่ยวบ้านแค่วันสองวันเท่านั้นเองไม่น่าจะไปมีเรื่องกับใครได้
ตอนนี้คุณหมอยังต้องรอประเมินอาการอยู่นะคะว่าจะสามารถผ่าเอาลูกกระสุนที่ฝังอยู่ที่บริเวณต้นคอหลังหูเนี่ยค่ะ
ว่าจะเอากระสุนออกมาได้หรือเปล่าหรืออาจจะต้องปล่อยเอาไว้ถ้าเอาออกมาแล้วมันอันตรายนะคะ
แต่ก็ต้องดูว่ามันจะไปกระทบต่อระบบประสาทของลูกชายด้วยหรือเปล่าอะค่ะ

เพราะว่าแม่มีลูกคนเดียวไง ลูกก็ไม่ได้เกเลอะไรด้วย
ถ้าสิ่งไหนที่ช่วยแม่ได้เขาก็จะช่วย
แม่ก็อยากให้เขาจับ จับคนที่ทำกับลูกแม่แบบนี้ได้ไว
เพราะอยากจะรู้ว่าทำไมต้องทำกับลูกแม่แบบนี้ ลูกแม่ไปทำอะไรให้
เพราะว่ามันไม่ได้ถึงกับขั้นจะต้องมาโอ้โหลงมือถึงกับจะฆ่าจะแกล้งกันแบบนี้
คุณสุชาดานักข่าวของเราก็ไปคุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ

ที่เป็นรุ่นพี่นั่งอยู่ท้ายรถกระบะคันที่เกิดเหตุที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
เขาก็บอกว่าไม่เคยรู้จักกลุ่มที่มาไล่ยิงนะคะ
รู้แค่ว่ากลุ่มนี้ เป็นพักพวกของในบัมป์
แล้วในบัมก็คือคนที่มาคุยตกลงจับมือกันว่าจะไม่มีเรื่องกันแล้วที่ไปจับมือกันในงานอะ
แล้วกลุ่มที่ก่อเหตุก็เป็นกลุ่มของในบั๊มคนนี้
ก็เลยไม่รู้สาเหตุว่ามันมีอะไรในงานก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรกันด้วยนะคะ
ก่อนยิงกลุ่มผู้ก่อเหตุก็ไม่พูดอะไรเลยยิงใส่เลยอะค่ะ
ตัวกลุ่มคนที่เป็นผู้เสียหายเขาบอกว่าจะป้องกันตัวเนี่ย
ป้องกันยังไม่ทันเลยอีกฝ่ายคือยิงใส่แบบรัวสี่นัด
คุณสุชาดากำลังสัมภาษณ์อยู่เนี่ยจังหวะนี้นะคะ ครับ
อยู่ดีดีมีคนตะโกนขึ้นมาว่าขออภัยนะคะ มึงรอกูแป๊บ
แล้วผู้ชายคนนี้ที่คุณสุชาดาไปคุยด้วยอะบอกว่าไอ้คนที่

ใส่ว่ารอแป๊บอย่างเงี้ย ไม่รู้จักครับแต่ที่รู้เขาใส่หมวกสีแดง
หมวกสีแดง แล้วเราได้เจอกันในงานไหมที่เราไปเที่ยว ไม่เห็น
แต่รู้จักไอ้บัมนะครับ ไอ้บัม น่าเป็นไอ้น้องลูกน้องไอ้บัม
ไม่ใช่ครับ คนที่มาไล่ยิง
นี่กำลังให้สัมภาษณ์อยู่ต้องหันไปมองเลย
ว่าเสียงใครลอยมาน้องบอกอ๋อสงสัยรุ่นน้องของบัมนั่นแหละ อืม
บัมก็ถ้าไม่ได้ไปร่วมก่อเหตุอะไรด้วยก็ไปบอกเจ้าหน้าที่เขานะ
น้องเขาก็ให้ข้อมูลทั่วไปไม่ได้ไปพาดพิงอะไรกล่าวหาอะไร
เพียงแต่เล่าเหตุการณ์ว่าเออมันเคยเจอเคยเจอกันมีปัญหาอะไรยังไงกันนะครับ
ส่วนตำรวจสพโพทองนะครับ ล่าสุดสามารถตามจับกลุ่มคนที่ขี่จักรยานยนต์กับคนซ้อนท้าย
คันสี่คนเนี่ยอันนี้จับได้แล้วนะครับเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมา
แต่ทั้งหมดปฏิเสธบอกว่า ไม่ได้ยิง เพราะฉะนั้นก็ต้องคุมตัวไว้สอบสวนสืบสวนขยายผลต่อ
ก็เหลือคนขับรถยนต์ แต่ว่าคนที่เขาถูกยิงเขาบอกว่าก็คน ซ้อนท้ายจักรยานยนต์นั่นแหละเป็นคนยิงใส่